พามาดูเหตุการณ์นี้ที่พิศนุโลกค่ะ
ก่อนจะมาดูที่มาที่ไปว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร

คนเป็นแม่ค่ะลูกโดนยิงตายเนี่ย
มาเห็นศพลูกก็ร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นแบบนี้
สาธุนะเทพดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทาง
ขอจงช่วยดวงวิญญาณของลูกให้จับคนร้าย
มาลงโทษให้ได้ให้ตามตามลูกชายของลูกไป
สาธุแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางลูกขอค่ะ ขอให้มันตายตามลูกค่ะ
ใครที่มาทำลูกนะสาธุ สาธุเวรกรรมให้มันมีจริง
เหลือใจเหลือเกินทำไมต้องฆ่ากันพูดกันดีๆไม่ได้เหรอ
นี่คือคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ

ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเวียรพงศ์แพงเพชรหรือในแจ๊คอายุสามสิบ
มีอาชีพเป็นหัวหน้าสายตรวจเก็บเงินกู้นอกระบบ

หน้าสายตรวจเก็บเงินกู้ค่ะ

ถูกยิงตายอยู่ที่บ้านที่ตำบลสมแขอำเภอเมืองพิศนุโลก

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสพเมืองพิศนุโลกไปตรวจสอบนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนอนจมกองเลือดอยู่ที่รัวบ้าน
มีซองปืนเหน็บอยู่ที่กระเป๋ากางเกงด้านขวา
โดนยิงกระสุนเข้าที่เหนือราวนมด้านขวาหนึ่งรูนะคะ

ทีนี้ค่ะที่เกิดเหตุตำรวจเจอปลอกกระสุนปืน
ขนาดจุดสามสองหนึ่งปลอกและหัวกระสุนหนึ่งหัวก็เก็บไว้เป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี
เจ้าของบ้านชื่อว่านายวินัยพุ่มพงศ์อายุสี่สิบ
เล่าให้ฟังว่าเขากับในแจ๊ค
นั่งดื่มเบียร์กันอยู่ที่แคร่นั่งเล่นหน้าบ้าน

ก่อนเกิดเหตุเขาไปเข้าห้องน้ำในบ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด

เห็นคนร้ายเป็นผู้ชายสี่คนค่ะ

เขาบอกเขางงไม่รู้สาเหตุเลยว่าเกิดจากอะไร
ก่อนเกิดเหตุนะคะในแจ๊ค
กลับไปที่บ้านตัวเองแล้วกลับมานั่งดื่มเบียร์กับเขาต่อ
และในแจ๊คเหมือนกับไม่แน่ใจว่ากลับไปเอาปืนมาหรือเปล่า
ตอนแรกก็นั่งดื่มเบียกันอยู่ดีในแจ๊คกลับบ้าน
กลับมาอีกทีเอามีปืนพกปืนอยู่ด้วย
เหน็บอยู่ที่กระเป๋ากางเกงหนึ่งกระบอกอะค่ะ
ในแจ๊คนี่เป็นหัวหน้าสายตรวจเก็บเงินกู้นอกระบบ
เขามีตำแหน่งชัดเจนแบบนี้ค่ะ อืม ท่านผู้ชมครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
แถวจุดเกิดเหตุนะฮะนี่นะครับเป็นช่วงกลางคืน
แต่ก็ขออนุญาตเบลอภาพเอาไว้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ
แต่มีเสียงชัดนะครับกล้องมุมนี้เนี่ยคือสี่ทุ่มครึ่ง
ของเมื่อคืนที่ผ่านมา เสียงที่ท่านได้ยินนะครับ
คือเขาไม่ได้ตะโกนอะไรนะฮะเขาคุยโทรศัพท์เสียงดังอยู่นะลักษณะ
ท้าทายกับผู้ที่คุยด้วยที่ปลายสาย
แต่ก็มีการด่าทอกันแล้วเหมือนกับเรียกให้มาพบนะครับ
จนเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาที
ที่จุดเดียวกันเลยนะฮะจากที่คุยเสียงดังกับปลายสายตอนสี่ทุ่มครึ่งเนี่ย
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีคือยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
ก็มีเสียงปืนดังขึ้นที่ได้ยินเนี่ยคือสองนัด
ช่วงเสียงปืนสองนัดเนี่ยจะห่างจากช่วงที่แจ็คคุยโทรศัพท์เสียงดังเนี่ยชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีนะฮะ ค่ะ
คือมันอาจจะไปไปไล่ตรวจสอบต่อได้ว่าเขาคุยกับใครนะไม่รู้จะเกี่ยวข้องกับเหตุยิงหรือเปล่านะฮะ
มีกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุณบอมอภิวัตร คือไม่เห็นเหตุการณ์นะฮะแต่ว่าหลังจากเห็นแสงไฟจากรถเนี่ยสาดมาบนถนนไม่นานเนี่ยจะมีเสียงคนตะโกนได้ยินเสียงคนตะโกนใส่กัน ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นสองนัดซึ่งการยิงเนี่ยสองนัดห่างกันสิบห้าวินาที ก่อนที่แสงไฟจากรถเนี่ยจะหายไปเชื่อว่านี่คืออาจจะคือรถของคน
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับ เวลาในกล้องวงจรปิดคือ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเมื่อคืนนี้
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเวลาจริงหรือเปล่านะฮะแต่เห็นรถกระบะคาดว่าอาจจะเป็นของคนร้ายขับเข้ามาในหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านของ บ้านที่ผู้ตายเนี่ยเขามานั่งดื่มเบียร์กับเพื่อน แล้วมีรถยนต์ขับตามมาคันหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะ
จากนั้น ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีรถยนต์ที่ขับตามกระบะตั้งแต่ตอนเข้ามาเนี่ย ช่วงขากลับ ขับนำกระบะ ตอนเข้ามาเนี่ยขับตาม อันนี้ขับนำกระบะออกไปออกจากหมู่บ้านไป ช่วงที่เข้าไปเนี่ยคือห้านาทีนี่นะฮะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าทั้งค่ะ หมดเนี่ยจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรแต่มันมีเสียงตะโกนเสียงดังเสียงคุยเสียงปืนดังขึ้นอย่างนี้ ทีนี้ค่ะเรา
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุเพื่อไปหาข้อมูลมาให้คุณผู้ชมเพิ่มเติมนะคะครับเราส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราอะค่ะบ้านปิดนะคะก็มีรอยคราบเลือดถูกล้างไปแล้วแหละแต่มันก็ยังไม่หมดยังเหลืออยู่บ้างก็เลยได้คุยกับเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านบอกว่าบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านของพยาบาลปล่อยให้คนอื่นมาเช่ากลุ่มผู้เสียชีวิตมาเช่าได้๖เดือนอยู่กันส

ก็เห็นแค่เป็น มีแสงไฟรถเข้ามา แล้วก็มีการเดินเข้า แล้วก็เสียง ในการที่ทะเลาะกันหรือแล้วยิงกันเสียงปืนก็มีสองนัด แล้วก็ แยกย้ายกันกลับขึ้นรถแล้วก็ถอยหลังออกไปปกติเราก็เห็นเขานั่งอยู่ประมาณสองคนสามคนปกติอยู่แล้วเป็นเรื่องปกครับ ครับ ติที่บ้านเขา ประจำเขาไม่เคยสร้างความเดือดร้อนหรือ ให้ชาวบ้านในซอยนี้เดือดร้อนเลย เขากินกันเป็นประจำเลย
อยู่กันนี้มาเกือบยี่สิบปีนะมันก็มีเหตุการณ์ที่ตกใจบ้าง แล้วก็ ก็ กลัวกันนิดหน่อยกันบ้างครับ
ทีมข่าวของเราไปที่วัดกรมทันซึ่งเป็นที่ประกอบพิธีทางศาสนาในแจ๊คผู้เสียชีวิตนะคะ
ได้ไปเจอกับคุณพ่อค่ะคุณพ่อจิรวัตรอายุห้าสิบ
คุณพ่อบอกว่าลูกชายมีอาชีพเป็นหัวหน้าสายตรวจเก็บเงินกู้นอกระบบ เป็นอาชีพของลูกชาย
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครลูกชายเป็นคนเจ้าระเบียบอาจทำให้ลูกน้องในสายงานไม่พอใจอะไรหรือเปล่า
ก่อนเกิดเหตุลูกชายเหมือนจะรู้ตัวกลับไปเอาปืนที่บ้านแล้วก็พกเอาไว้ป้องกันตัว
นี่ค่ะก็สอดคล้องกับเจ้าของบ้านที่ผู้ตายไปนั่งดื่มเบียร์หน้าบ้านเขาก็บอกว่าดื่มเบียร์กันอยู่ดีผู้ตายกลับบ้านแล้วกลับมาอีกทีมีปืนพกมาด้วยแล้วมาดื่มต่อ

พ่อก็พูดตรงกันว่าลูกชายรู้ตัวหรือเปล่าว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นเลยกลับบ้านมาเอาปืนออกไป
ผ่านไปสิบห้านาทีเองอะค่ะมีคนมาบอกว่าลูกชายถูกยิงตาย คุณพ่อก็เลยบอกว่าอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วยอยากให้คนร้ายถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
มาเอาปืนเอาลูก เอาปืนทำไมนอนทั้งลูก อะไรประมาณนี้นะแม่เขาก็แต่ผมนอนอยู่ในห้องผมอีกต่างหาก
แต่ลูกชายก็ตอบมาว่ามันโกงมันโกงลูกน้องมันโกงตังค์
ลูกชายของผมคนนี้ ตัวโปรดหลวงพ่อเลย
อย่างนี้ครับ ไม่มีครับผมไม่เข้าใจเลยว่ามันทำไมถึงยิงลูกผมผมยังไม่รู้เลยครับ
อยากจะร้องขอความเป็นธรรมที่ว่าคนมันทำกับลูกผมเนี่ยมันทำไปได้ยังไง

ชีวิตผมเนี่ยอยากเห็นหน้ามันจัง
ส่วนภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะนางสุพัตราอายุสามสิบสองปี
บอกว่าสามีทำธุรกิจเงินกู้มาแปดปีได้แล้วนะคะ

แล้วก็พอจะรู้อยู่บ้างว่าสามีมีเรื่องกับผู้ก่อเหตุ
เกี่ยวกับเรื่องรถค่ะเธอบอกแบบนี้
ส่วนอีกหนึ่งสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากการทำงาน
อาจจะมีการไปซ้อนพื้นที่กัน

ก็เลยทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจหรือเปล่า
บอกว่าก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ขนาดนี้
อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ

ก็คือช็อกก็คือ คนก็คือคนทำงานที่ทำงาน กับเขาเองค่ะ

ก็รับไม่ได้ค่ะเพราะก็อยากให้เขาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
คืนเกิดเหตุก็ไม่ได้ดื่มมากอะค่ะ
แต่ก็คือมีปัญหากันมาแล้วอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมาเคลียร์กันมาตกลงกัน
เขาบอกว่าจะไป ที่ออฟฟิศอะไรอย่างนี้ค่ะจะไปเคลียร์เรื่อง ลูกน้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลูกน้องโกงอะไรอย่างนี้ค่ะเขาบอกอย่างนั้นนะคะ
แต่ก็เชื่อเขาไงค่ะก็คงเอาพกไปเพราะว่าไปป้องกันตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
พกไปเฉยไม่ได้คิดว่าจะเอาไปทำร้ายใครอะค่ะ

เรื่องทางคดีนะครับพันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิภูมิกับการสพเมืองพิศนุโลก
บอกว่าตอนนี้ตำรวจสืบสวนจนรู้แล้วนะครับว่าคนก่อเหตุเนี่ยมีทั้งหมดสี่คนด้วยกัน
ส่วนปมเหตุคาดว่ามาจากความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
ตัวผู้ตายนะมีอาชีพเป็นหัวหน้าแก๊งเก็บเงินกู้นอกระบบ
เขาเรียกว่าอะไรนะหัวหน้าสายตรวจ หัวหน้าสายตรวจ
อะไรประมาณอย่างนั้นแต่เป็นเงินกู้นอกระบบนะฮะ
จากการตรวจสอบภาพในกล้องวงจรปิดของพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย
ตำรวจบอกว่าไม่ปรากฏภาพของคนร้ายกับยานพาหนะที่เห็นไม่ชัด
แต่จะได้ยินเสียงทะเลาะกันแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
ซึ่งสอดคล้องกับคำให้การของเพื่อนบ้าน
ซึ่งพอตำรวจไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของในแจ็ค
ผู้ตายที่เขาคุยแล้วก็มีการท้าทายโวยวายกันใช่ไหม
ปรากฏว่าเสียงจากปลายสายที่เขาโทรไปคุย
ด้วยเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุถูกยิงเสียชีวิต คือเพื่อนร่วมแก๊งเงินกู้นอกระบบที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่
ฉายาคือเอกปากน้ำโพ นี่นะฮะ ตำรวจก็ไล่สืบสวนขยายผลต่อ
ตอนนี้กำลังไล่ติดตามตัวอยู่นะฮะแต่ทราบว่าในเอกกับพวกเนี่ย
หลังจากก่อเหตุแล้วหนีไปอยู่พื้นที่อุทัยธานี
แต่จากการตรวจสอบทำให้ทราบชื่อทั้งหมดแล้วมีกันสี่คนที่ก่อเหตุ
อันนี้ตำรวจบอกนะครับภูมิกับการสพเมืองพิศนุโลก
บอกว่ามีนายปริญญาสามนนายอัธพลเสือเปรม
นายพงศกรโตสุวรรณแล้วก็นายสาธิตพานโยคนนี้แหละคือเอกปากน้ำโพ ค่ะ
แจ็คเขาโทรไปคุยด้วยปลายสายแบบปลายสายสุดท้ายเลย ก่อนจะมีการยิงกันเนี่ยนะฮะ
ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาในขณะนี้ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะครับ
ตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่ส่วนมูลเหตุเนี่ย
ตำรวจบอกว่าหลังจากที่สอบปากคำพยานแวดล้อมไปเนี่ยนะฮะ
พบว่าในเอกปากน้ำโพกับในแจ็คผู้ตายเขาเคยเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
แล้วมันมีเหตุก็คือแจ็คเนี่ยยืมจักรยานยนต์ของเอกมาใช้
แล้วขี่ใช้ของเขาเนี่ยจนพังแต่ไม่ยอมซ่อมให้
ก็เลยมีเรื่องบาดหมางผิดใจกันเรื่อยมา
จนกระทั่งเอกเนี่ยโทรมาเพื่อเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจอยู่เมื่อคืนนี้
สุดท้ายกลายเป็นมีปากเสียงทะเลาะกันแล้วก็ท้าทายกัน
กลุ่มของนายเอกก็เลยขับรถกระบะขับมาหานายแจ็คที่บ้านเพื่อน
แล้วก็มีการชกต่อยกันก่อนนะฮะเขาบอกมีการชกต่อยกันก่อน
แจ๊คนี่เป็นเพื่อนรุ่นน้องของนายเอก พลาดท่า
ก็เลยถูกนายเอกเนี่ยใช้ปืนยิงเสียชีวิตก่อนที่นายเอกกับพวกจะพากันขับรถหลบหนีไป
แต่ทีนี้เพื่อนของแจ็คบอกว่าแจ็คเหมือนกับจะรู้ตัวว่าจะมีคนมาหา
ก็เลยกลับไปเอาปืน ซึ่งปืนกระบอกนั้นเนี่ยมันหายไปนะฮะ ใช่ค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอจับกลุ่มตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุให้ได้ก่อน
จะได้ขยายผลจากการสอบปากคำว่าเออตกลงแล้วเนี่ย
ตอนที่มาหาแจ็คที่บ้านของเพื่อนเนี่ยตรงบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
เอาปืนมาด้วย แล้วใช้ปืนที่เอามายิงแจ็คหรือก็เอาปืนของแจ็คนั่นแหละ ค่ะ
คว้าปืนของแจ็คมาแล้วก็ยิงใส่เขาจนตายแล้วก็เอาปืนของเขาไปด้วย
ความคืบหน้าของเรื่องนี้เป็นแบบนี้นะฮะตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วว่าคือใครบ้าง
กำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่ โอ้โห